คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนั้น
ปัจจัยตอนนี้ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งก็คือ
เรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตแถบสีน้ำเงินน้ำเงินที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอหน้าขณะนี้
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่ตอนนี้
ยังเคลื่อนอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตัวเลขที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือความเร็วของกระแสลมนะครับ
ความเร็วตั้งแต่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

ไม่สามารถให้จะสัมผัสความเร็วและความแรงของกระแสลมดังกล่าวได้

อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้
เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในช่วงแรก
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชื้นในพื้นที่นะครับ
ถ้าหากมีความชื้นเยอะก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกเยอะ
และถ้าหากมีความชื้นมากเป็นพิเศษก็อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกขึ้นมาได้
ในพื้นที่ดังกล่าวที่คลื่นกระแสลมพาดผ่านนะครับ

รวมไปถึงลูกเห็บที่อาจจะตกได้ในบางพื้นที่
คิวต่อไปเป็นคิวของภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เซียสนะครับเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมครับซึ่งเป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานะขณะนี้
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับมีการก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆทางยาวเลยนะครับ
นี่คือกลุ่มเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ถ้าหากเรามาวิเคราะห์นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าตอนนี้มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายจุดเลยทีเดียวดังที่มีการวงวงไว้นะครับ

บริเวณจังหวัดเพชรชบูรณ์ชัยภูมิสิงห์บุรีลบบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี

แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชตรังแล้วก็พัทธลุง

โดยเฉพาะสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
หลังจากช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
กระจายตัวในหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากนั้นช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำครับ
กลุ่มฝนจะเริ่มมีสีเหลืองปรากฏ
ก็คือตกหนักในหลายจุดเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่จะเน้นนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
นี่คือสถานการณ์ฝนฟ้าขนองที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้ในพื้นที่กรุงเทพของเรามีโอกาสเกิดฝนถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ในร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป
อาจจะตกเยอะหน่อยนะครับในช่วงเย็นนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางออกจากที่ทำงาน
คงต้องตรวจสอบฟ้าฝนแล้วก็วางแผนการเดินทางไว้ด้วยนะครับ
โดยสรุปก็คือภาคเหนือยังคงต้องระวังอยู่
สำหรับฝนฟ้าขนองรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย
แต่ว่าอาจจะตกช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะ